เพราะว่ากรณีรสนิยมทางเพศในการมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์
ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกกับกรณีเจ้าดำ
ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับสุนัขเท่านั้น
เขามีการตั้งกลุ่มกันเลยชื่อว่ากลุ่มโบโบ
มีรสนิยมทางเพศที่จะต้องไปมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์เท่านั้น
สัตว์อะไรก็ได้แล้วเขาตั้งกลุ่มกันเลยค่ะ
แล้วก็กลุ่มนี้ยังมีการเคลื่อนไหว
ในการมีเพศสัมพันธ์กระทำชำราวสัตว์อย่างต่อเนื่อง

เดี๋ยวเราไปดูเสียงสัมภาษณ์เรื่องนี้บางช่วงบางตอนนะคะ
ปีที่แล้วมีคนแจ้งเรื่องมาที่สมาคม
ก็บอกว่าเนี่ยช่วยตรวจสอบหน่อยมันมีภาพของคนที่มีความชื่นชอบ

เราก็บอกว่าเฮ้ยมันคงจะเป็นภาพถ่ายเล่นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าในมุมของคนที่แบบว่าคนไทยคนทั่วไป

แล้วก็ในความเป็นจริงพอเข้าไปดูเขาส่งมาให้ไง
ใน inbox ของสมาคมพอเห็นแล้วแบบว่า

เป็นเหมือนกับกลุ่มของกลุ่มพวกกลุ่มพวกเนี้ยนะคะ
แล้วก็เหมือนว่ากลุ่มพวกนี้เขาเป็นกลุ่มเฉพาะของเขา
เวลาเข้ามาคุยเนี่ยคือมีความสนใจรสนิยมเดียวกัน
แต่เขาจะไม่เอาหน้าตามาโชว์

เวลาเขามีกิจกรรมกับสุนัขอย่างเงี้ย

เออฉันชอบแบบเนี้ยแล้วฉันไปเจอหมาอยู่ในซอย
แบบเนี้ยแล้วก็สนใจบั้นท้ายของนาง
อยากจะล่อลวงนางมาเป็นภรรยาไปทำยังไง

รสนิยมทางเพศแบบนี้แล้วเจอกันคุยกัน

แล้วก็เริ่ม search ค้นหาหลายๆหลายๆข้อมูลที่เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
กอบนะคะ คุณชัญญารับเพิ่งรับเรื่อง
เอาเรื่องแรกที่มาถึงคุณชัญญาน่ะปีที่แล้วเหรอคะ?
ปีที่แล้วเราก็ไปแจ้งที่ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วด้วยปอท ค่ะ อืม คุณชัญญารับรับเรื่องร้องเรียนจากในส่วนของการทำงานสมาคมด้านนี้เนี่ยนะคะเคยได้ยินคนกลุ่มนี้มาก่อนไหมคะ ไม่เคยคือเราเองก็เพิ่งมารู้เมื่อปีที่แล้วและพอเราเข้าไปดูข้างในเนี่ยก็เปล่าว่า
กลุ่มคนในโซเชียลที่เขารักสัตว์ สงสารสัตว์ รักน้องหมา
เขาก็เห็นเขาก็ทนไม่ได้ก็เข้าไปเข้าไปด่าเข้าไปด่า
กลุ่มพวกนี้ก็ประมาณว่าพอเปิดเสร็จมันก็ปิด เปิดเสร็จมันก็ปิดเพจ
ไม่ใช่รสนิยมนะที่เบี่ยงเบนทางเพศ
ต้องใช้คำว่าอะไรคะ?
เบี่ยงเบนทางเพศท่านรสนิยมคือเป็นเกย์คือไม่ผิดปกติ อ๋อ

อันนั้นเรียกรสนิยม ถ้าผิวติก็เบี่ยงเบนทางเพศ
อันนี้เรียกผิดปกติไหมอาจารย์ ผิดปกติแน่นอนอยู่แล้ว
ผิดปกติ เดี๋ยวเบี่ยงเบนทางเพศ
มีปัญหาทางจิตเหรอคะหรือยังไงคะ?

นะฮะ ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ อืม
ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะฮะ
มันตื่นมาถ้ามีจารึกในประวัติศาสตร์แล้ว
จารึกในประวัติศาสตร์เลยบอกว่าของอินเดียของ
ของญี่ปุ่นของจีนของฝรั่งก็ทั้งของขอม ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เอง
อันนี้ไม่ใช่ในเพจไม่ใช่ในเฟซ
มันอยู่ในชุมชน ชาวบ้าน ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมีน้องคนนึงเนี่ยเขาตื่นมาตอนประมาณวันนั้นเช้ามืด
เขาก็เลี้ยงคือคนไทยก็มีนิสัยใจดี
มีสุนัขอยู่ในซอยก็ให้ข้าวมันกินก็คุ้นเคย

นี่แหละค่ะเขาก็ไปตากผ้าตอนเช้า
เขาเห็นไอ้เจ้าดำที่เขาให้ข้าวเป็นประจำ
ทำไมมันเดินกับผู้ชายคนหนึ่ง ถอดเสื้อ ค่ะ
มีรอยสักที่ต้นแขนขวา ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่น่าคุ้น ค่ะ
แล้วทำไมหมาที่เราให้ข้าวเนี่ยมันถึงเดินตามเข้าไป

แต่เมื่อมันคุ้นเออไม่น่าจะมีปัญหามันคงจะ

แต่ผ่านไปปั๊บหนึ่งเสียงหมาร้องด้วยความเจ็บปวด
ก็ตกใจอารามด้วยความที่แบบดูแลสุนัขก็วิ่ง
เขาอยู่ในแฟลต์ข้างบนเขาวิ่งจากชั้นสองลงไป
ตรงอีกจุดที่ที่ได้ยินเสียงร้อง
นั่นแหละเขาเจอกำลัง กระทำการอยู่เลย

โอ้โหเธอก็แผดเสียงด้วยความโมโหว่า
เอ้ามาทำอะไรกับหมาฉันทำอย่างนี้ได้ไง
วัยรุ่นก็ตกใจวิ่งออกไปแล้วเขาก็ไปดูไอ้เจ้าดำ
คือมันก็ช้ำแดงกระทั่งรุ่งขึ้นเป็นหนองไหล
อาจารย์ถามตรงนะคะการที่เป็นแบบนี้ ต้องรักษาไหมคะ
ต้องรักษาอยู่แล้วธรรมดาต้องรักษาอยู่แล้วมัน ผิดปกติอยู่แล้วมี คน
มีคนมาหาอาจารย์เนี่ยรักษาหายไหมคะที่เป็นแบบนี้

แต่ถ้าเขาไม่ใช่ถูกบังคับมานะฮะ
เช่น พ่อแม่หรือสามีภรรยาหรือตำรวจเนี่ยบังคับมาเนี่ย
เขามาครั้งสองครั้งเขาไม่มาแล้ว ค่ะ
เขาเขารู้สึกว่ามันมันเป็นความสุขของเขาอะ